คุณผู้ชมครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่ระยองกันหน่อยก่อน
อันนี้น้ำท่วมจนบิ๊กตู่เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีกลาโหม
อืม ค่ะ ลงพื้นที่เมื่อวานนี้ จำภาพเหตุการณ์นี้ได้ไหมฮะ
ที่เอามือแตะอกซ้าย นี่คือตอนที่ไปเยี่ยมเยียนศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ค่ะ ที่โรงเรียนทับมาใช่ไหม นี่นี่นี่นะฮะ ใช่แตะอกซ้ายแล้วบอกกับพี่น้องประชาชนบอกว่า
เห็นประชาชนเจ็บปวดแต่นายกและรัฐมนตรีเจ็บปวดกว่า
อันนี้คือภาพเมื่อวาน โอ้ยังจับใจคนอยู่เลย ปรากฏว่าวันนี้ชาวเน็ตเนี่ยมีการแชร์คลิปแล้วบอกว่า ค่ะ
เป็นห่วงและกลัวว่าลุงตู่จะเจ็บปวดมากหรือเปล่าเพราะ อะไรไปดูฮะ อ้อ

คือจังหวะนี้เหมือนกับสะดุดล้มก้าวไม่พ้นพุ่มไม้เหมือนจะล้มลงไปจับกบอะ
ค่ะก็เลยทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าอุ้ยลุงตู่จะเจ็บปวดตรงนี้ไหมเนี่ย
แล้วนักเรียนก็รีบวิ่งมา นักเรียนเนี่ย รอที่จะเข้ามาให้กำลังใจแล้วรอถ่ายรูป
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าได้ยินเหมือนมีเสียงคนหัวเราะด้วยนะฮะ
เอาล่ะเจ็บจากตรงนั้นก็มาเจอนักเรียนนี่ฮะถ่ายรูปเห็นไหมแฟนคลับ

นี่ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์กว่า
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญนั้นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที สามสิบ กันยายนว่า
คำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญปมนายก แปด ปีจะเป็นยังไง

ในขณะที่ลุงป้อมครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้รักษาการตำแหน่งนายกลงอีสานครับค่ะ

ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

พร้อมกับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง

ไปร่วมงานพลังประชารัฐมัดใจประชาชน
คือพบปะกับว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตอีสานเหนือ
พื้นที่หนองบัวลำพูร้อยเอ็ดขอนแก่น

มาถือป้ายให้กำลังใจแล้วร้องเพลงให้กำลังใจ

ผมบอกให้ว่าเขาเขียนข้อความว่ายังไงรู้ไหมครับมิ้น

ขอให้สามปอยู่ยาว รวมพลังคนอีสานสนับสนุน
ลุงตูลุงป้อม ลุงป๊อก ลุงติ

ฮักเดอร์สามลุง ลุงป้อมสู้สู้

ขอดูลุงป้อมอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
จังหวะที่ลุงป้อมเนี่ยเขาลงมาจากรถแล้วเขาก็เดินมา
พอจะมีภาพนิ่งของลุงป้อมบ้างไหมฮะ
ให้สังเกตที่กางเกงเพราะอะไร
มิ้นคุณผู้ชม ทีมข่าววันนี้ตาไวสังเกต

กางเกงยีนไม่เคยเห็นลุคนี้มาก่อน
จากนี้ไป สบายเหรอคะ?

ใส่กางเกงยีนฮะโอ้โห ลดอายุ ไปได้เยอะเลย เออ ใช่
ลืมไปเลยว่าก่อนหน้านี้แกจะขาเจ็บใช่ไหม
พลเอกประวิตรครับวันนี้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
เปิดเวทีเสวนาและ พร้อมแล้วปักธงรบ
สู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า ยุบสภาเมื่อไหร่

โอ้ย ขอโทษ พี่ป้อมจะว่ายังไงครับ เลือกตั้งสสที่อาจจะมีขึ้นในเร็วๆนี้เนี่ยทางพลังประชารัฐ ตั้งตั้ง ตั้งเป้า พร้อม ไหมครับ คาดหมายโดยเฉพาะในภาคอีสานนี้ประมาณ สักกี่ พร้อมแล้วพร้อม แล้วพร้อมแล้ว คุณจะรู้ได้ยังไงว่าจะพร้อมเมื่อไหร่จะเลือกเมื่อไหร่เพราะเดี๋ยวรอก่อนสิครับ ครับ